ลุกเป็นไฟเลยค่ะคุณผู้ชมไปดู นิดนึงแล้วกัน แฟชั่นเนี่ยบอกเลย ว่าไฟลุกพรึบพับไปเลยจ้านี่เป็น ไงโอ้โห ถึงกับร้องโอ้ นี่ แซ่บแซ่บแซ่บแซ่บ โอ้โ หโอ้
ลืมไปเลยว่าลูกหนึ่งนะจ๊ะอยากรู้จังโพสต์ภาพแบบนี้สามีห่วงหรือเปล่า
เริ่มกันเลยจ้ะมาประเดิมชุดแรกเลยนะคะชุดสีส้มแบบพาสเทลสดใสเลยจ้ะ
คุณผู้ชมสังเกตนิดนึงนะเหมือนที่เราเห็นไหมคะดูท่อนบนของชุดนั้น
ช่างยั่วใจเหลือเกินจริงปิดแบบมันไม่ค่อยมิดอะเชอรี่
ดูซะหน่อยละกันอะไรที่มันแลบออกมา เออนะคะ ให้มาเยอะ
มันไม่มิดจริงนะเออโชว์เอววับแวมแบบนี้แหมเหมือนไม่ได้ตั้งใจ
แต่เห็นสัดส่วนเนี่ยอินเนอร์เลิศสุดเลยจ้ะแม่จ๋า
ต่อมาเลยละกันต่อมาค่ะชุดสีขาวดำชุดนี้
บิกินี่ไปเลยจ้าแม่ขอสับเลยนะคะ
โดยเฉพาะภาพที่โพสต์อยู่ริมสระว่ายน้ำนั้นบอกเลยว่าตาแตกนะจ๊ะ
มันลงตัวไปหมดเลยคุณผู้ชมค่ะดูซะก่อนองค์ประกอบภาพ
อันดับแรกเลยต้องชมว่าช่างภาพเลือกมุมดีมาก
อันดับสองคือนางแบบสวยมากค่ะทำให้ภาพออกมาดีขนาดนี้
ให้แม่ใบเขานะคะลูกหนึ่งแล้วจ้ะ
ไม่ทิ้งเลยนะจ๊ะความเซ็กซี่น่ะ
แต่ว่าใบเตยมาลุคนี้เปลี่ยนตัวเองก็ดูเป็นแบบสายฝ่อไปเลยนะ
สีผมอะไรเอ่ยแบบมันถูกใจหนุ่มสมัยนี้เลยคุณ